เป็นความเคลื่อนไหวของช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่วัดพระธรรมกายได้คุมเข้มทุกวันอยู่แล้วแหละ

รวมถึงเอ่อเรื่องของน้ำมันเรื่องของสิ่งที่อาจจะผิดกฎหมายต่างๆนี่เขาก็ควบคุมอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา พบชายสองคนนะคะพยายามนำอาหารและน้ำมัน เข้าไปภายในวัดพระธรรมกายค่ะไปดูบรรยากาศกันนะคะ เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะคะบริเวณประตูเครับ อืม ครับอืมครับ จ็ดวัดพระธรรมกาย
ถนนบางขันหนองเสือค่ะชุดควบคุมฝูงชนตั้งจุดตรวจ
อยู่ที่หน้าประตูเจ็ดพบชายสองคนสะพายเป้มาแบบนี้
เดินผ่านจุดตรวจมีพฤติกรรมค่อนข้างน่าสงสัย
ก็เลยขอตรวจค้นสักหน่อยนะคะพบกระเป๋าสองใบ
และในกระเป๋ามีแกลลอนน้ำมันด้วย ห้า ลิตรนะคะ
และที่สำคัญไปเจอข้อความที่ติดไว้
บอกว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ก็เลยให้นำมาตรวจค้นที่รถต่อไปนะคะ
ซึ่งเป็นภาษณะที่ชายสองคนนี้ขับเข้ามา
ไปฟังเสียงของตำรวจที่ตรวจค้นหน่อยค่ะ
อันนี้เราเจอยังไงพี่เขามาเอามาจอด
เขาเอามอไซค์พอดีเขาเขาเดินเข้าเท้าเข้าไป แล้วแล้วเขาใส่เป้เข้าไปมันมี อ่า ข้างในเป้เขาจะมี มีแกลลอนน้ำมัน ครับพี่
ครับ เป็นปั๊มน้ำมันแล้วเขียนว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ครับเราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันมันคือมันเกี่ยวข้องอะไรกัน ครับ ครับ

ใช่ครับเขามาสองคน อ๋อ แล้วมันเราก็เขียนว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วเราก็เลยสงสัยว่า ครับ มันแปลกๆครับ
พอถามเขาก็ให้การเป็นพิรุธแล้วบอกว่าครับ
ครับแต่รอน้ำมันนี่ถ้าถ้ากี่ลิตรพี่

เป็นเป้สะพายสีดำหรือไงพี่

ซึ่งพอไปตรวจที่รถกระบะที่ชายสองคนนี้ขับเข้ามา
นอกจากน้ำมันในแกลลอนจำนวนห้าลิตรแล้ว
มีนมถั่วเหลืองบรรจุอยู่ในรังกระดาษยี่สิบรัง
ขนมปังกรอบอยู่ในถุงอีกจำนวนหนึ่ง
ซึ่งตำรวจก็เห็นว่าการกระทำของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนี้
อาจที่จะเข้ามาก่อเหตุร้ายหรือเปล่า

หรือว่าเป็นการส่งเสบียงให้ผู้ที่อยู่ด้านในวัดพระธรรมกาย
ก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ
ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งค่ะ
เรื่องส่งเสบียงเรื่องส่งอาหารเนี่ย ดี เอส ไอ เขาก็คุมเข้มอยู่แล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ก็พยายามจะเข้าไปที่จุดตรวจค้น
ที่พบภาพถ่ายทางอากาศ

รวมถึงมีการวางถังน้ำมันขนาด สองร้อย ลิตร สิบแปด ถังนะครับ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ได้นะครับ

กรณีนี้เองนะครับมีประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามา
โดยเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้น

ทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้าน

ของคนข้างเคียงของชาวบ้านจนเสียหายนะครับ

ถ้ายังปล่อยน้ำมาแบบนี้
สักเดือนหนึ่งสวนเขาเสียหายหมดแน่

และตอนนี้ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้วสำหรับเตยหอม
ครับแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่
ตำรวจนะฮะแล้วก็ไปลงบันทึกไว้ที่อบตคลองสาม
แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับทางฝ่ายสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ก็ได้เชิญสื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบการขุดคูน้ำ
ว่าเป็นการสร้างแนวป้องกันเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นยุทธวิธีทางทหาร
การเข้าไปก็ทุลักทุเลหน่อยนะคุณเพราะสะพานมันพัง
พอสะพานข้ามครูพลังก็ต้องใช้บันไดแทนสะพาน
กว่าผู้สื่อข่าวจะเข้าจะออกได้นะ
บันไดที่เอามาใช้แทนนี่ก็ทุลักทุเลเหมือนเดิมนะ
ใช่นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ตอบรับการเข้าพื้นที่
ไปตรวจสอบนะฮะก็เดินทางเข้าไปทั้งพระทั้งคนก็ลำบากนะครับ
มีคูน้ำกั้นขวางก็ไปเห็นตามนั้นจริง
เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายนะครับก็ได้อำนวยความสะดวกในทุกด้าน
เพื่อให้เข้าไปตรวจสอบได้แต่สุดท้ายเข้าไปไม่ได้คุณ
เข้าไปได้แค่นี้ตรงบันไดที่ข้ามไปเนี่ยนะฮะ
ทำให้พระวัดพระธรรมกายตัดสินใจข้ามฝั่งมาแถลงข่าวแทน
ผู้สื่อข่าวเลยอดข้ามไปทางนั้นนะครับ
แต่เมื่อการแถลงข่าวเริ่มต้นพระมหาทศพรเจ้าหน้าที่สื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ที่เป็นตัวแทนพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสที่แถลงข่าวมาเกือบสัปดาห์นะฮะ
ได้ให้พระชานบรงค์อุตโมเป็นผู้ชี้แจงเรื่องการปิดล้อมทางเข้าอาคารบุญรักษา
และระบุว่าพระพิสุรูปนี้ก่อนจะบวชเคยเป็นเจ้ากรมการเงินทหารบกยศพลโท
ฟังเสียงของพระชานรงค์ที่บอกว่าเป็นอดีตเจ้ากรมการเงินทหารบกครับ
รูปแบบในการขุดลอกคูคลองหรือการทำเนี้ยคล้ายๆยุทธวิธีทางทหาร
ในฐานะที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ทางการทหารมันเข้าข่ายไหมฮะ

รูปแบบยุทธวิธีในการทำในลักษณะเนี้ยฮะ
ก็คือเราก็ป้องกันในการที่มีผู้บุกรุกเข้ามาซึ่งเราไม่รู้ตัว นะว่าเป็นใคร
คือดูแล้วทาง ที่ที่ขุดเนี่ยเป็นชาวบ้านขุด ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านเนี่ย เขาทำอาชีพอะไรมาบ้าง
บางคนก็อาจจะเคยไปเกณฑ์ทหารมาก่อน บางคนก็อาจจะเคยเป็นเจ้าหน้าที่มาก่อน
อันนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าชาวบ้านเขายังไงก็เขาก็ขุดตามความรู้ของเขาแหละที่มีมาเนาะ นะครับ
ซึ่งพระชานบรงอุตโมเป็นพระประจำศูนย์ปฏิบัติธรรมบาเลนนะแล้วก็เมื่อวานที่แถลงข่าว
ในโซนอาคารบุญรักษาเนี่ยก็ชี้แจงนะครับเป็นถังน้ำมันเปล่าแล้วก็ไม่มีเจตนาในการขัดขวางเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็ทีมข่าวก็ตรวจสอบกับทหารที่เกี่ยวข้องกับภารกิจวัดพระธรรมกาย
ก็ได้ข้อมูลว่าพระชานบรงค์พระท่านที่ใส่แว่นตอนเป็นคารวาส
คือพลโทชานรงรถจันทร์อดีตนายทหารระดับสูงจริง
แล้วก็มีบทบาทสำคัญในการวางแผนรักษาความปลอดภัยให้กับวัดพระธรรมกาย
มาตั้งแต่ทางการประกาศควบคุมพื้นที่ตามมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ
ก็สื่อก็คาดว่าที่นำพระ ชานบรงค์มาแถลงเรื่องนี้
เพราะว่าเรื่องนี้ถูกมองเป็นยุทธวิธีทางทหารหรือเปล่านะครับ อันนั้นคือบรรยากาศในช่วงกลางคืน
แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะส่วนช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่ตลาดกลางคลองหลวงมีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่ามีรถหกล้อบรรทุกน้ำสองคันขับเข้ามาในตลาด
บอกว่าจะเข้ามาส่งน้ำให้กับคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
เรื่องนี้ก็ทำให้ลูกศิษย์นี้ไม่พอใจ
ออกมาปิดล้อมทหารออกมาปิดล้อมรถน้ำ
โดยมีพระประหลัดเสกสรรอัตตธโมพระลูกวัดพระธรรมกาย
และแก่นำศิษยานุสิตพยายามเข้ามาเจรจากับเจ้าหน้าที่นะคะ

ใหญ่เลย นะตอนนี้เขาไม่ได้กลัวผิดกฎหมายอะไรที่เป็นม สี่สิบสี่อยู่แล้วนะแต่ว่าเขาอยากให้มันสงบ นะ

พระประหลัดเสกสรรก็ให้เหตุผลว่าน้ำเนี่ยมีความจำเป็นต่อคณะศิษยานุศิษย์
โดยเฉพาะเรื่องของการนำน้ำมาใช้ในห้องน้ำนะคะ
และจนในที่สุดทหารอนุญาตค่ะให้คนขับรถบรรทุกน้ำมาลงชื่อ
ที่จุดคัดกรองที่ตลาดคลองหลวงตลาดกลางคลองหลวงนี่นะคะ
ก่อนที่จะอนุญาตให้ขับรถน้ำคันนี้เข้าไป
เข้าไปได้แค่คันเดียวนะคะคือมาสองคันให้เข้าได้แค่คันเดียว
ซึ่งสร้างความพอใจให้กับคณะสิทธิ
แล้วก็ต่างพากันปรบมือและสาธุให้กับเจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นค่ะพระประหลัดเสกสรรได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ
ยืนยันว่าในช่วงเก้าโมง วันนี้จะเดินทางไปตามหมายเรียก วันนี้นะฮะ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งคอสชค่ะ
และยืนยันว่าจะไม่ลาศิกขาด้วย
เพราะที่ผ่านมายืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
โดยจะมีสิทธิ์บางส่วนซึ่งอยู่ที่บริเวณตลาดคลองหลวง

ซึ่งบรรดาศิษย์ก็บอกว่าพร้อมติดคุกไปกับพระอาจารย์ด้วยนะคะ
แต่ว่าอยากจะถามเจ้าหน้าที่ว่ามีคุกพอที่จะให้ใส่ไหม

ส่วนเมื่อวานนี้มีสิทธิ์วัดพระธรรมกายสองคนนะฮะ
ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่๑
นายวุฒิสารพนาบรีเป็นผู้ประสานงานมวลชนวัดพระธรรมกาย
แล้วก็นายไอเพชรทองลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะฮะ

โดยนายวุฒิสารกล่าวยืนยันว่าจะปฏิบัติตามเงื่อนไขของเจ้าหน้าที่

เพียงแต่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานเท่านั้นนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจตรีวรนันศรีล้ำรองโฆษก ดี เอส ไอ
กล่าวถึงการออกหมายจับพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้มนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
บอกว่าอยู่ระหว่างตำรวจดำเนินการ
ตอนนี้นะฮะก็ถือว่าไปให้ออกหมายจับในคดีพรบคอมแล้วนะ
ส่วนคดียุโยงปลุกปั่งกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
แล้วก็ทางพระสนิทวงศ์ได้สอบถามมาแล้วในเรื่องการมอบตัว
ส่วนกรณีพื้นที่ทางเข้าอาคารบุญรักษาตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของเอกชน
โดยจะมีหนังสือเรียกเจ้าของที่ดินมารายงานตัว
เมื่อวานนี้ได้เรียกมารายงานตัวเพิ่มอีก เก้าสิบหก คน
รวมบุคคลที่ ดี เอส ไอ ออกคำสั่งเรียกให้มารายงานตัวแล้ว
ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะครับ